ทารกเพศชายวัยแค่หนึ่งสัปดาห์นั่นเองถูกทิ้งไว้
อันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดพังงา
และตอนนี้คือเจ้าหน้าที่พยาบาลที่ดูแลเด็กชายคนนี้
ทารกคนนี้เขาตั้งชื่อให้น้องแล้วนะ

เพราะว่าตอนที่น้องถูกเอามาทิ้ง
ห่อมาพร้อมกับเงิน สองพัน บาท

โดยที่โรงพยาบาลตะกัวป่าจังหวัดพังงา
เจ้าหน้าที่พยาบาลช่วยกันดูแลทารกเพศชาย

หลังจากที่ถูกแม่นำมาทิ้งไว้
พร้อมเงิน สองพัน บาทภายในโรงพยาบาล
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่ หก พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
ตะกัวป่าก็คือรองจินตนาสมนึก
สั่งการให้พยาบาลดูแลทารกเพศชายนี้เป็นอย่างดี
พร้อมตั้งชื่อให้แล้วนะฮะว่าน้องสองพัน
เงิน สองพัน บาทที่แม่ทิ้งไว้พร้อมกับทารก
ทางนี้พยาบาลก็จะดูแลน้องสองพันอีกสักระยะหนึ่ง
จากนั้นจะได้นำตัวส่งให้เจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดพังงาดูแลต่อ
ด้านของพันธ์ตำรวจเอกชูศักดิ์ศรีวงชัยภูมิกับการตำรวจภูทรตะกัวป่า
ตอนนี้ได้มีการเรียกประชุมชุดสืบสวนเพื่อติดตามความคืบหน้าของคดี
ซึ่งในที่ประชุมได้มีการเปิดภาพกล้องวงจรปิดในโรงพยาบาล
พบว่ามีหญิงสาวต้องสงสัยนำทาบรกมาวางไว้
พร้อมแบ่งงานชุดสืบสวนเป็น๓ชุด
ที่หนึ่งสืบสวนหาข้อมูลจากโรงพยาบาลของรัฐบาลและเอกชน
ในจังหวัดพังงาและก็จังหวัดใกล้เคียง
ว่ามีผู้หญิงมาคลอดลูกที่ไหนบ้างนะครับ
ที่สองค้นหาภาพกล้องวงจรปิดภายในโรงพยาบาล
แล้วก็เส้นทางสถานีเดินรถต่าง
รวมถึงตรวจสอบร้านค้าที่จำหน่ายสิ่งของเด็กทารกครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ชุดที่สามให้ติดตามพยานหลักฐานที่พบ
ตำหนิรูปภัณฑ์ตามสถานที่ต่างนะครับ